พี่เขาเราอาจจะมีเคยเจอบ้างตามคณะครับ

แต่มันมีภาพออกมามันดูเหมือนแบบว่าเราสนิทสนมกันจริง อ๋อจริงๆภาพที่เพิ่งออกมาผมก็เห็นแล้วเหมือนกัน

ผม ไปขอพี่เขาถ่ายรูปตอนเราไปรับน้อง
คณะครับ ความสนิทสนมนี่มันยังไงคะเจอที่คณะบ่อยหรือว่า
ครับเราก็มีเจอกันที่คณะครับแต่หลังจากพี่เขาเรียนจบไปเราก็ไม่ได้เจอแล้ว

ไหมอะไรเงี้ยก็ขอพี่เขาเซลฟี่ครับ ใช่ฮะ ก็คือเหมือนชอบดาราคนนึง แต่มันมี

มันจะน่าจะเป็นช่วงที่เหมือนพี่เขาเริ่มเล่นกล้องฟิล์มอะครับแล้วเหมือนช่วงนั้นเขาก็มีถ่ายเพื่อนเขาอะไรเงี้ย
เราทักทายกันปกติเพราะแบบเราก็มีเพื่อนที่แบบเป็นสายรหัสเดียวกันกับเขาอะไรเงี้ย ก็มีเคยเจอบ้างแล้วก็แบบพี่เขาถ่ายอยู่เลยแล้วก็แบบ
ก็ที่คณะเลยครับผม ครับ ก็ช่วงปีหนึ่งมีเรามีเจอกันบ้างครับแต่ว่าหลังจากที่เรียนจบไปเราก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วครับ ที่คณะเลย เออกันบ่อยไหมคะเติร์ด ขอโทษนะลูกมันมีมันมีคนออกมาแฉถึงขั้นว่ามันมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกัน ขนาดนั้นเลย อืม อืม
จริงๆอันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมคิดอันนี้ความคิดผมนะ
ผมคิดว่าเรา ไม่สามารถที่จะแบบทำให้ใครคิดตามเราได้หรือว่าเราไม่สามารถบังคับความคิดใครได้
เราก็โฟกัสอยู่กับส่วนของเราดีที่สุดก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน
แรงไปไหมแบบแบบประโยคที่บอกมาพูดถึงเราอะไรเงี้ย
จริงพอผมไปอ่านก็ยอมรับว่ามันค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่า ผมก็พยายามจะไม่คิด
อะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับเราก็ได้ เขาอาจจะแค่พิมพ์ตามที่เหมือนเขาเข้าใจอะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็แบบเออเราก็โฟกัสของเราเองดีกว่า
เรารู้สึกไงที่เราถูกโยงไปกับเรื่องนี้ด้วย
จริงถามว่ารู้สึกแย่ไหมก็รู้สึกแย่นะครับว่ามันไม่ใช่แค่เหมือนชื่อเราเองคนเดียวที่โดนอะ
มันมีชื่อพี่เขามาเกี่ยวด้วยซึ่งอันนี้เขาก็เสียหายเหมือนกัน

ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่ว่า เราเราหมายความว่าเรารู้หรือว่าเขา หมายถึงเรา คือเรารู้ไหมคะว่าเขามีสัญลักษณ์แทนตัวเรา อันนี้ไม่รู้เลย
ครับ แปลว่าเราไม่ได้ follow ใน ไอ จี เขา จริงๆเรา follow แค่ ไอ จี กล้องฟิล์มเพราะว่าเรา
เองก็ชอบกล้องฟิล์มแล้วผมเองก็มี ไอ จี กล้องฟิล์มเหมือนกัน ใช่ อ่า คือเราไม่ เคยถามเขาใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงใช้สัญลักษณ์ลิงกับเรา จริงๆก็
เข้าไปดูเลยครับผม แปลว่าคือพอเขาลงรูปแล้วเราเห็นรูปก็คือเราก็จบแค่นั้น ใช่ซึ
ช่วงระยะเวลามันค่อนข้างจะนานมากแล้วเหมือนกัน เราไม่มีการแบบ contact กันส่วนตัวใช่ไหมคะ กับ ก็ไม่มีครับ
จริงๆอันเนี้ยผมก็มองว่ามันแล้วแต่มุมมองคนมากกว่าอย่างภาพที่แบบ
หลุดออกมาอะไรเงี้ยคนมันก็มองว่าเป็นภาพหลุด

ผมก็ลงรูปเพื่อนลงรูปกลุ่มเพื่อน

คนแบบมาให้ข้อมูลนี่มันแบบว่าหลายเต๋อแต่เต๋อบ้างไง

ผมแบบผมคิดว่าเราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้อยู่แล้ว
เราก็รู้ตัวเราเองดีที่สุด

เติร์ดได้เห็นข้อความที่มีคนคอมเมนต์ ไหม มาบอกว่าไปถามเติร์ดสิอะไรเงี้ยประมาณ อ่าจริงๆก็

เห็นเพราะว่าผมเองเป็นคนที่เรา search ชื่อตัวเองใน Twitter
เหมือนเราหารูปเวลาคนแท็กเรามาเราออกงานเราตะออกอีเวนต์อะไรเงี้ยก็

เพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบความเป็นจริงเป็นยังไงแบบ

บังเอิญเดินผ่านที่คณะเราก็ทักทายเราสวัสดีเขาเขา

จริงผมเองอะ ผมเป็นคนที่เวลาเรามีปัญหาอะไรหรือว่าเรากำลังมีใครเข้ามา
กำลังแบบ มีใครเข้ามานะเราก็เป็นคนที่ปรึกษาเพื่อนตลอด
แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เชิงลึกซึ้งเราแค่แบบคุยว่าเออตอนนี้เราเป็นยังไง
หรือว่าเออผู้หญิงคนนี้เราต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
เพื่อนๆว่าไงบ้างครับพอเห็นข่าวเรา

เพราะว่าบางคอมเมนต์มันค่อนข้างจะรุนแรงไงแต่ว่าบางทีเราก็ลองเอาใจเขาไปใส่ใจ
แสดงความคิดเห็นในพื้นที่ของเราเอง

เรายังต้องเรียนอยู่เราต้องซ้อมอยู่

ตอนไปงานเลี้ยงเลือดข้นคนจาง ใช่ซึ่ง อ่า

ทักทายพี่เขาแล้วก็ไหว้พี่เขาตามปกติครับ ครับไม่ได้ มีอาการอะไรเลยครับ คือไม่ได้มีอาการตะขิดตะขวง ใจอะไร กัน อย่าง อย่างอยากบอกอะไรคนที่เขาอาจจะเข้าใจผิดไปแล้วว่าเราคือเป็นแบบเป็น หนึ่งในสาเหตุอะ พี่เขาก็เข้าใจเนาะเป็น หนึ่ง อืม

คอมเมนต์แล้วเราโดนแบบคอมเมนต์เสียหายแต่ว่าผมไม่โกรธนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ผม

แล้ว เราก็แค่ทำในส่วนของเราได้
ที่สุดแล้วก็วันนี้ผมมีโอกาสออกมา
เปิดใจให้ทุกคนฟังก็รู้สึกดีใจครับ
เราจะต้องมีวางระยะห่างกับสาวๆ

สนิทกับพี่สาวสองคนแล้วตั้งแต่เด็ก
แล้วหนูมีแฟนหรือยังคะตอนนี้ โอ้ย

ช็อกเหมือนกันครับเพราะว่าปกติผมเป็นคนที่

ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเราไม่สบายใจหรือว่าเราทะเลาะกับใคร

เศร้า ไม่ได้เหรอเปิดรับสมัครไม่ได้เหรอ พัก

ช่วงนี้ขอโฟกัสด้านซ้อมก่อนดีกว่า
เพราะว่าเพลงกำลังจะปล่อยออกมาแล้วเดือนหน้า

แล้วก็เรียนไปด้วยช่วงนี้หาเวลาไปเข้าฟิตเนสก็ยากแล้วครับ